แล้วก็บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังเริ่มแล้ววันนี้

ก็ตั้งใจว่าจะทำกันให้เสร็จสิ้นไม่เกินวันที่สอง

พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกัน
จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงนะคะ เชิญค่ะ

ร้องเพลงชาติและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ประชาชนทั่วไปหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ทั้งที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและลงทะเบียนที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังเมื่อช่วงเช้า
โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานนำทำกิจกรรม
ซึ่งในเวลา แปดนาฬิกาได้ร่วมกันร้องเพลงชาติ
ก่อนจะยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ซึ่งแม้จะต่างที่มาแต่ทุกคนล้วนมีความตั้งใจเดียวกัน
คือมาทำความดีเพื่อพ่อของแผ่นดินค่ะ
อยากจะทำความดีถวายในหลวงเพื่อพ่อครับ
ก็พ่อทำให้เรามาเยอะแยะครับ

ใช่ สิ่งสิ่งที่เราทำตอนนี้มันดูเหมือนว่าเล็กน้อย
กับการที่พ่อเคยทำให้เรามาตลอดชีวิต
ขอให้พระองค์ไปสู่สวงสวรรค์
แล้วก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่พวกลูกทำความดีต่อ
สืบสนอง ที่พระองค์ได้ทำไว้
จะเดินตามรอยทางของพ่อครับ
ตั้งใจเลยค่ะเลือกที่จะทำดีถวายในหลวงเลยค่ะ
ขอให้ท่านอยู่ในใจตลอดค่ะคิดถึงทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเลย
ก็อยากบอกพ่อว่าอย่าเป็นคนดีของพ่อค่ะ
ก็อยากจะทำดีเพื่อพ่อยังไงท่านก็อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
เราก็ยังมีจิตอาสาที่มาทำทำได้แล้วก็จะทำอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแบบไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านแล้ว
เพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่คิดว่าจะ
ทำไม่ได้ ถ้าพระองค์ท่านมองอยู่เห็นเราวันนี้มาวันนี้

ท่านเป็นคนดีดีมาก

ประชาชนที่เดินทางมาจะได้รับริบบิ้นสีต่างๆ

วัสดุต่างๆบริเวณโคนต้นไม้และทำความสะอาดเต็นท์ประกอบอาหาร
ทางนี้แบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็น สิบห้า จุด ภายในท้องสนามหลวง เจ็ด จุด
และบริเวณโดยรอบอีก แปด จุด จุดละ หนึ่งร้อย คน
ใช้ยานพาหนะที่ในกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สองร้อย คันค่ะ
และในเวลา เก้านาฬิกานะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะทำการฉีดน้ำล้างถนนเพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ